คนหนึ่งถูกตำรวจเรียกจับ

คือผู้ชายคนนี้เขามีความชื่นชอบเรื่องของ

เพราะว่าเขาบอกว่ามันจะได้รู้สมรรถนะ

เขาก็เลยประกอบขึ้นมาเองคันหนึ่ง
แต่ปรากฏว่าถูกตำรวจจับ
เพราะว่าการประกอบเองมันผิดกฎหมาย
ไปดูนะครับว่าผู้ชายคนนี้ทำยังไงกับรถของเขา
จับที่บ้าน บ้านไหนบ้านบ้านผมอยู่

แต่ผมไม่ให้รถไปในสภาพพร้อมใช้งาน

แล้วก็จะยกไปโรงพักก็ยกครับเดี๋ยวผมตามไป
ผมรู้ผมผิด เพราะอันเนี้ยผมผม เออ

เอารถคันใหญ่ไปขึ้นไปไหนมาไหนไม่ได้

จับผมผมไม่ว่าแต่เรื่องรถอย่างนู้นอย่างนี้
แต่ตำรวจก็ต้องจับแล้วก็ยึดรถอยู่ดี
เพราะว่ารถของเขาคือเป็นรถประกอบเอง

แต่ดูเขานะฮะเขาเตรียมค้อนมา
มาจับผมได้แต่อย่ายุ่งกับรถผม
ไม่งั้นผมทุบทำลายรถผมด้วยมือของผมเองดีกว่า
นี่แหละครับคือตัวเขาชอบประกอบรถเอง
เพราะว่าเขาบอกว่ารถที่เขาทำขึ้นมา
มันวิ่งลุยป่าลุยเขาได้นะครับ
แต่ตำรวจก็ต้องยกรถเขาจะไปโรงพัก
หนุ่มคนนี้ไม่ยอมให้เอาไปโรงพักนะครับ
เพราะว่ากลัวว่าถ้าถูกยึดไปไว้ที่โรงพัก
จะถูกเอาไปใช้หรือถูกขโมยชิ้นส่วนออกไป
และอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หนุ่มคนนี้ทุบรถของเขาเอง

ในการใช้รถไม่จดทะเบียน หนึ่งหมื่น บาท
เขาเลยมีอาการอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
เหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย

ก็ให้แสดงความคิดเห็นกันไปต่างนานานะครับ
บ้างก็ว่าตำรวจก็อาจจะปรับแพงมาก

ทั้งที่เป็นรถดัดแปลงเขาเอาไว้ใช้งาน
ไม่ได้ทำมาแข่งทำมาซิ่งกันบนท้องถนนนะครับ
ก็ไม่แปลกใจที่ผู้ชายคนนี้จะขอทุบรถของตัวเอง
ก็เป็นความคิดเห็นของโลกโซเชียลนะครับ